ดูความคืบหน้าเรื่องราวของน้องบุ๋มนะฮะ
ที่ถูกแฟนนุ่มทำร้ายซ้อมจนตาย
แฟนหนุ่มก็คือนายโอเล่
ก็หนีไปฮะขับรถตำรวจตามไปเจอโอเล่

แต่โชคดีตำรวจนั้นตามไปช่วยได้
เขาก็ไม่ตายแล้วต้องไปชดใช้กรรมต่อในคุกแน่นอน
คุณผู้ชมนะฮะจากเหตุการณ์ที่มีพี่ชายของหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ออกไปโพสต์ข้อความและรูปภาพบอกว่าน้องสาว
ชื่อว่านางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์หรือว่าน้องบุ๋มอายุ
ถูกแฟนนุ่มคือนายโอเล่ทำร้ายร่างกายจนตาย
โดยภาพที่ปรากฏเป็นร่างของผู้หญิงสาวที่มีบาดแผลทั่วใบหน้าและร่างกาย
เมื่อวานครับนางวรรณพรเกษมศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นแม่ของน้องบุ๋ม
เดินทางไปรับศพลูกสาวที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลสิริราช
นำร่างกลับไปประกอบพิธีที่วัดบางประทุนนอกที่จอมทองกรุงเทพ
ผลชนสูตรของแพทย์บอกว่าผู้ตายถูกเหล็กเสียบที่อวัยวะเพศ

มีเศษแก้วที่ศีรษะทั้งตัวมีแบบแผลรวมทั้งหมดสามสิบหกจุด
เป็นสิ่งที่ผู้เป็นแม่ไม่อยากฟังเลยแต่ต้องฟังนะฮะ
แม่ของน้องบอกว่าไม่คิดเลยว่าโอเล่แฟนของลูกสาวจะกล้าทำร้ายลูกสาวขนาดนี้
เพราะลูกสาวเนี่ยรักโอเล่มากคบกันมาไม่แป๊บเดียวนะคุณแปดปี
คบมา แปด ปีตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเลยนะฮะซึ่งตลอดเวลาก็รักๆเลิกเลิกกันตามภาษาวัยรุ่นแหละนะครับ
ช่วงหลังโอเล่ทำร้ายลูกสาวจนต้องหนีไปอยู่ที่บ้าน
พอลูกหายดีลูกก็กลับไปหาเขาใหม่คือดีกับเขาใหม่
แม่เตือนแล้วแต่ลูกก็ไม่ฟังที่บ้านเนี่ยไม่อยากให้คบแต่เขาก็แอบไปจดทะเบียนกันด้วย
แล้วสักพักหนึ่งก็มีการหย่ากันเพราะลูกสาวทนไม่ไหว
แต่สุดท้ายก็มาพาลูกของแม่ไปอีกจนซ้อมลูกแม่จนตายครับ
ทะเลาะกันเขาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่เรารู้มาเวลาเขามีปัญหาเขาจะมาที่บ้านนะคะ
พอดีหน่อยก็กลับไป เหมือนเขารักของเขาอะ
เราเคยแนะนำไหมว่าไม่ควรจะ ใช่
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะฮะในการติดตามตัวนายโอเล่
ตำรวจชุดสืบสวนนครบันเก้าไปพบรถยนต์ต้องสงสัย
จอดอยู่ที่ริมถนนพระรามสองมุ่งหน้าไปสมุทรสงคราม
ไปตรวจสอบในรถพบโอเล่ครับ
สภาพเขานี่นะน้ำลายฟูมปากแล้วหมดสติแล้วนะครับ
ในรถมีน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งขวด
ก็เลยรีบนำตัวเขาไปล้างท้องที่โรงพยาบาลจนปลอดภัย

หลังก่อเหตุเสร็จขับรถไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ

ซดน้ำยาล้างห้องน้ำไปครึ่งขวด
ต่อมาเริ่มปวดท้องเริ่มอ้วกออกมาเป็นเลือด
ก็เลยจอดรถอยู่ริมถนนจนกระทั่งตำรวจตามไปเจอ

ถ้าแพทย์อนุญาตให้รับตัวไปสอบสวนได้

ขณะที่แม่ของน้องบุ๋มบอกว่า
พอทราบข่าวนะพูดทั้งน้ำตาเลยนะ

อยากถามว่าทำไมถึงต้องทำกับลูกขนาดนี้
เตะทั้งต่อยทั้งใช้ขวดตี
แล้วก็ยังเอาเหล็กเสียบเข้าไปที่อวัยวะเพศของลูกเขาอีก

รับโทษชดใช้กรรมที่ก่อขึ้นซะก่อน
แล้วหากเป็นไปได้อยากให้มากราบขอขมาศพลูกสาวเขา
ก่อนจะเผาสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้